ป้าขายขนมถูกวัยรุ่นทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ล่าสุดลุงของผู้ก่อเหตุก็ยอมรับว่า

แต่ป้าขายขนมเนี่ยท่านเนี่ยที่เจ็บสาหัสเนี่ย
คือมาให้ของลับหลานชายไง
นี่ครับคุณป้าคนนี้ปั่นจักรยานขายขนมอยู่ในชุมชนนะครับ
ระหว่างทางถูกหมาไล่กัดแล้วหันไปด่าหมา
หมาคราวนี้ก็มีปากเสียงกับวัยรุ่นเจ้าของหมานะครับ

คราวนี้ก็ปะทะคารมกันอีกนะครับ

ทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัสนอนอยู่ในพงหญ้านะครับ
ในซอยกิ่งแก้วสามสิบเจ็ดตำบลราชาเทวะบางพลีสมุทรปราการ
ในที่เกิดเหตุนะครับเป็นถนนเล็กนะฮะ
ค่อนข้างจะแคบด้วยซ้ำไปนี่แหละครับคุณผู้ชม
คือมีรถจักรยานเนี่ยนะครับ

เนื่องจากเป็นถนนที่มีความกว้างแค่สองเมตรนะครับนะครับ
แล้วก็ยังมีรถเข้าออกอยู่ตลอดเวลา
ส่วนบ้านของผู้ก่อเหตุนะครับพบว่าอยู่ห่างกันนะครับ

ในบ้านเนี่ยมีคุณลุงนะครับ
คุณลุงอยู่อยู่บ้านเพียงลำพัง
ส่วนผู้ก่อเหตุนะครับทราบว่าไปทำธุระอยู่ข้างนอก

ปัญหามันเกิดจากขี่รถสวนกันไม่ได้

แล้วก็บอกว่าถลบก็ตกคลองอะดิ
นะอยากจะหลบก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ

หลานชายก็ทนไม่ไหวเข้าไปต่อยเขาให้
และยืนยันว่าไม่ได้ใช้อาวุธนะ

หลังผมก็ถามว่าทำไมถึงขับรถอย่างนี้ครับ
มาทำไม ผมว่าเป็นคนขับรถค่อนข้างเร็ว ใช่ไหมฮะเท่านั้นเอง เขาก็เลยบอกว่าให้ของลับ
จะขับอย่างนี้หรืออะไรออกลักษณะเนี้ยว่ากูจะขับอย่างเงี้ย เออ แล้วจะทำไมหรืออะไรนี่แหละฮะนั่นแหละมันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมา ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
อยู่ซอยลาดกระบังหนึ่งชุมชนวัดลานบุญนะครับ
เพราะว่าผู้ได้รับบาดเจ็บก็ยังคงรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ไปเจอนะครับคือนางอารีนุ่มน้อยอายุหกสิบเก้าปี
เป็นแม่ของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่าท่านเนี่ยเป็นคนทำขนมใส่ไส้ขายนะครับ
ให้ลูกสาวปั่นจักรยานไปเล่ขายวันเกิดเหตุนะครับ
ก็มารู้ว่าลูกสาวถูกทำร้ายตกใจครับ
ไม่คิดว่าจะเจ็บหนักขนาดนี้นะครับส่วนที่อ้างว่าให้ของรับผู้ก่อเหตุ
แต่ขอชี้แจงว่านะครับก็มีการให้กันทั้งคู่แหละ
เธอก็ให้ฉันฉันก็ให้เธอครับ
แล้วเมื่อวานเนี่ยเขาถ่ายภาพมาให้ดูนะเขียวไปหมดเลยอะ
ตอนนี้เราเองยืนยันว่าไม่รับเงินตรงนั้น ยังไม่เอา
จะเอาเรื่องถึงทางคดีที่สุดเลย ใช่ให้ตำรวจก็ทำเรื่องค่ะ
อืมโอเคถ้าเกิดเขามาขอโทษขอขมาเนี่ยเรายอม เขา
ขอโทษกันแล้วล่ะเมื่อวานเนี้ยแต่ว่าพูดจริงๆว่าฉันไม่ได้ชอบเลย
ฉันจะนำแกตายแล้วก็แกก็จะฉันขอโทษยอมไหม